ซีเกมครับปีห้าแปดนะครับ

เชอรี่นี่มั่นใจมาร้อยพันเปอร์เซ็นต์เลยนะ
กล้องไหนกล้องไหนอ่าน่ามั่นใจเลยนะอ่าเดี๋ยวดูนะ

แต่ชื่อประเทศ สิงคโปร์ครับ
เฮ้ย เออ เธอของ
อยากจะให้คุณหมอเพื่อนเนี่ยเสริมความรู้เพิ่มเติมให้กับเชอรี่นิดนึงนะ

หมอเพื่อนครับกับสถานการณ์ซีเกมครับสิงคโปร์เป็นไงครับหมอเพื่อน

แต่ว่าที่เมี่ยนมาพริกก็คือบอลไทยมีเนี่ยนมาภารกิจเหลียนทองอ่ะ
ที่ชิงกันแล้วเรา ชนะเมียน มา อ๋อเหรอฮะเอาเมีย นมาไม่ได้เป็นเจ้า นี่เราจำ ผิดนิดเดียวเรา จริง นี่ไงเออเออ นะอะ

เดี๋ยวเราไปหน้าแบบมั่นใจกับกล้องนั้นด้วยนะ

มา มา มาพี่เอิร์ธบ้างนะครับ

พร้อมแล้วหมุนเลย Not. อะไรก็ได้ง่ายๆ
มีมาสี่ท่านนี้นะครับมีคุณนุ่มนะฮะคุณปิงนะครับพี่มุ้ยแล้วก็คุณแปลน
เอาเอาคุณแปลดีกว่าหน้าตาใจดีดี
เอาคุณแปลนเลยนะ อะเลือกคุณแปลนแนะนำตัวเองหน่อยครับคุณแปลนครับ ครับ
สวัสดีค่ะแปนค่ะ ชอบดูละครแล้วก็อ่านนิยายค่ะ บันเทิงอะ อ่าแนว เอาอีกแล้ว
ครับผม ผมเลือกเลยอันนี้พี่บอลเลยครับ
เอาได้ไม่ใช่ปัญหา เอ้ยทางนู้นค่ะ ไม่ต้องแวะ ขึ้นทางนี้ครับ
ขึ้นทางนี้ ทางนู้นแล้วผ่านมาเลย

ไม่ต้องไปเข้าเออวงแหวนรอบนอก
ตรงมาเลยไม่ต้องไปอ้อม

ตอนนี้เหลืออยู่เจ็ดเหรียญเรายังไม่ได้คะแนนสะ

คำถามของคุณแปลนเชิญครับ
เลยเลยอยากจะรู้ว่า โกโบริเป็นทหารทัพอะไร

สอง ทัพเรือ
สาม ทัพอากาศ
สี่เป็นอาหารเอ้ยเป็นทหารทัพพีนะฮะ

คือบอกแล้วว่าในในที่ผมเคยจำได้อะใน โกโบริเนี่ย อ่า
ก็คือมันมีทั้งว่า ไม่แน่ใจว่ารบด้วยแล้วก็ขับเครื่องบินด้วยหรือเปล่า
แต่ในฉากการต่อสู้ในภาพในหนังภาพยนตร์เนี่ย
เครื่องบินค่อนข้างเยอะ ครับ อืม
แต่พี่ พี่ติดอยู่ฉากนึงนะ อ่า
ขโมยน้ำมันจากญี่ปุ่น

ใช่เลยใช่เลย เอาละนี้มีลังเลมาเรีย

เอาละต้องตอบแล้วครับคิดว่าน่าจะเป็นทัพอะไรครับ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

มีน้องลูกไม้นะฮะแล้วก็มีคุณแสนดีแล้วก็มีน้องดีน
น้องดีนี่ยังเป็นลูกเสืออยู่เลยนะหน้าตาสดใสเป็นเด็กมัธยมแน่
แล้วก็มีน้องเอ็มและน้องจุ นักศึกษาของเรา
ใครดี เด็ก ดีนะ ชอบ เด็กๆอะค่ะ น้องดีน
น้องดีนไหม อ่า เด็กๆขอน้องดีนแล้วกันค่ะ
น้องดีนแนะนำตัวหน่อยครับน้องดีน
ใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าดูดูแล้วช่วยหนูนิดนึงนะคะ

อ๋อ พี่บอลเหรอโอ้ยพูดขนาดนี้คงเป็นพี่แล้วแหละ

ต้องส่งสายตาหวานๆให้ด้วย

มีที่เหลืออยู่ตอนนี้สี่ดวงดาวลงกี่ดวงดาวดีครับ
เราไม่ค่อยมั่นใจเราเอาสองแล้วกันค่ะ

จัดไป จัดไป สองหรือสามดีคะ สามก็สาม สาม สาม
เลยนะครับลุยกันเลยเต็มที่นะครับ

โอลิมปิกของเราจะมีทั้งหมดห้าห่วง

จะเป็นแต่ละสี โอลิมปิกนี่คือมันมันทั่วเลย ใช่โอลิมปิก

วิเคราะห์เยอะเวลาผิดก็อายเนาะ โอ้ย
แต่ถ้าใจปองปอง อเมริกาค่ะ

ใช่เพราะว่าดูกัปตันอเมริกามันมีสีน้ำเงินเยอะดิ

ข้อนี้อาจจะต้องเดาหน่อยเพราะว่าถือว่ายากทีเดียว

รู้อะไรไม่เท่ากับ

ตอนนี้เริ่มไม่รู้ตัวแล้ว เรา เราไม่รู้ แล้ว

เดาว่าเป็นทวีปอเมริกาค่ะ

ค่ะไม่มีหลักการใดๆทั้งสิ้น นะฮะ
น่าจะเป็นทวีปอะไรครับ

เอาล่ะไม่เป็นไรครับเพราะเราสะสมมาเยอะทีเดียวนะครับขอบคุณพี่บอลด้วย
ไม่มีการล่ำลาเลยอะพอตอบผิดอะ

ผิดไง เออ

พร้อมแล้วหมุนเลย
เกี่ยวสัตว์น้ำมั่นใจเนาะ ค่ะ

คำถามจะเกี่ยวกับอะไรครับพี่ประสิทธิ์ครับ

ปลาของไทยชนิดมีเกล็ดนะครับ

ปลาน้ำจืดที่เกล็ดใหญ่ที่สุดคือปลาอะไรนะครับ

เป็นยังไงหน้าตาเขาเป็นยัง ไง ไม่เคย เห็นเลย

มันไม่มันไม่ใช่เกล็ดปะ อาจจะเป็นเกล็ด
มากีฮามากาฟูกาโฮกาโฮ

ปลาอ๋อปลากระโห
มากะโฮนะ เออ ที่มา เพลงนี้ คือกดดันเลย กดดันเลย เอ๊ะหรือว่าปลากระโฮ กดดัน เออ นั่น

ส่วนโซดาล่ะเอ็นไปทางปลาเลยครับ

บึกไปเลยไหมให้มันสิ้นเรื่องไปเลย ปลาบึกไปเลย

โห่ หรือปลาบึกคะ อะ

สู้นะ ปากกาโฮเหรอคะ อย่ามอง

เอา ปลาบึกก็ได้ค่ะ
ตอบแล้วนะครับยืนยันคำตอบครับว่า
ปลากระโห้แล้วกันค่ะ
เชื่อหมอ อะ ต้องสรุป

ตอบปลากระโฮนะครับยืนยันคำตอบนี้แล้วนะครับปลา

ปลามีเกล็ดน้ำจืดที่ตัวใหญ่ที่สุดใช่หรือไม่ครับ
นะครับชนิดมีเกล็ดที่ใหญ่ที่สุดคือปลา

ที่เปลี่ยนมาที่เป็นปลากระโฮยังคงอยู่ในรายการของเราต่อไป

ส่วนนะฮะหมอเพื่อนนะฮะก็มา

รับไปหนึ่งดวงดาว
โซดากลับบ้านไปนะต้องถ่ายรูปปลากระโฮ
แขวนคอไว้เลี่ยมเลี่ยมกรอบทองไว้เลย

พร้อมแล้วหมุนเลย
เต้นปะแป้งกับเต้นหนุมาน

คุณเบนซ์นะครับแนะนำตัวเองหน่อยนะครับ
ครับผมเบนซ์ธนชาติสิริภัทราชัยครับผม
คือเกมเนี้ยเนี่ยผมจะอยู่หรือจะไปเนี่ยผมไม่สำคัญ
แต่สำคัญที่ว่าผมยังไม่ได้ยืนข้างหมอเพื่อนเลย
อะหมอเพื่อนนะครับมาช่วยน้องเอิร์ธหน่อย
หมอเนี่ยโอ้โหเรื่องนี้หมอรู้อะ

เป็นกระตั้งนี่คือชีวภาพนะคะ

แต่ไม่รู้ว่าคำถามจะเกี่ยวข้องทางนี้หรือเปล่านะครับ

ถือว่าเป็นข้อตัดสินเอิร์ธนะครับว่าจะอยู่หรือจะไป
ตอบถูกยังได้ลุ้นต่อแต่ถ้าตอบผิดตกรอบเลยนะครับ

คำถามจะเกี่ยวกับอะไรครับคุณเบนซ์ครับ
คำถามของผมก็เกี่ยวกับสหรัฐอเมริกาครับ
ขอถามง่ายๆว่า ประธานาธิบดีคนแรกของอเมริกา

ดีใจ ดีใจเหมือนตอบถูกแล้ว

คุณอับราฮัมลินคอล์น
หรือจะเป็นคุณจอร์จวอชิงตัน

ครับ ผมเชื่อหมอเพื่อนครับ ใช่ครับ

อับราฮัมลินคอล์นเนี่ยเป็นประธานาธิบดีคนแรกค่ะ

ประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกา
คืออับราฮัมรินคอน